เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือมีอะไรที่เปลี่ยนไป
คือด้วยความที่มันเป็นแบบใหม่เลยนะคะ
คือมันไม่เคยเห็นมาก่อนไม่เคยมียังไม่มีใครทำมาก่อน
ประพันธ์ก็เขียนใหม่อะไรอย่างนี้ค่ะบทก็เขียนใหม่
ฉะนั้นแล้วมันก็เป็นความท้าทายของทั้งตัวภูมิกับเองด้วย
แล้วก็ตัวนักแสดงเองด้วยเพราะว่าไม่สามารถคาดเดาว่าบทที่ออกมาจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้มันก็คือตอนนี้อยู่ในช่วงการถ่ายทำนะคะ
แล้วก็ค่อนข้างสนุกมากต้องบอกอย่างนี้
แล้วก็มีฉากใหญ่ฉากแบบแซ่บแบบเยอะมากแล้วก็

แล้วก็มีนักแสดงใหม่ที่แบบมาสร้างสีสันให้กับ แรงเงาภาคนี้อีกหลายคนเลย
คือถ้าเล่นเหมือนเดิมมันก็จะเหมือนเดิมไง
คนก็จะเดาทางได้แต่ว่าต้องติดตามว่ามันจะแบบออกมาในรูปแบบไหนอะไรอย่างนี้
ทีมงานไม่ใหม่ค่ะทีมงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมงานเดิมนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งภูมิกับนะคะแล้วก็นักแสดงร่วมก็จะเป็นทีมเดิมหมดเลย
ยากตรงที่ต้องกลับไปดูว่าภาคที่แล้วเราเล่นอะไรไว้เล่นเป็นยังไง
แล้วก็ถามภูมิกับว่าต้องการให้ตัวละครมันไปในทิศทางไหนด้วย
มันยากตรงที่เราจะทำยังไงไม่ให้มันให้มันมีความน่าสนใจของตัวละครด้วยอย่างนี้ครับ
คนก็อยากจะดูอะไรที่มันใหม่แต่ว่าก็ยังสนุกอยู่อะไรอย่างนี้
มีบุษบาเปื้อนฝุ่นค่ะปิดกล้องไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวรอติดตาม
เล่นอันนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกันอันนี้ก็เล่นเป็นแบบแนวแบบเหมือนแบบ เป็นแบบเด็กแบบ ชุมชนแออัดอะไรอย่างนี้แบบว่า
เป็นอีกแบบไปเลยอะมันเล่นอันนี้ก็เล่นแรงแรงเหมือนกันค่ะ.
แบบเปลี่ยนเปลี่ยนแบบเขาเรียกว่าอะไรในเรื่องนี้คือเปลี่ยนสามีบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ย
ในเรื่องก็จะมีความทะเยอะนะแต่เป็นผู้หญิงแบบไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นแบบแววแวดกรี๊ดอะไรอย่างนี้ก็ไม่เคยเล่น
แต่ว่าก็โอเคก็สนุกดีคือเราก็ได้เปลี่ยน

แต่สำหรับแมงเงานี่คือแบบกลับบ้านปวดหัวตลอดยังปวดหัวปวดหัวตลอด
อืม ค่ะแบบนี้เราต้องหาคนมาดูแลบ้างไหม

แต่มันก็แค่เหมือนแบบวันไหนที่เตรียมตัวว่า
จะต้องไปทำงานหรือไปถ่ายละครอะไรอย่างนี้ก็

คือเราก็ต้องดูแลตัวเองอะไรอย่างนี้ด้วย
ก็มีเยอะโอ้หนุ่มอะไรนะ

แต่ก็อย่างที่บอกว่าเรื่องงานเราก็ต้องดูแลไง

ก็คือยิ่งเป็นเรื่องแบบการแสดงด้วยก็ต้องแบบนะ
ถามสักขนาดนี้แล้วเหรอคะ
ก็มีคนก็มีคนคุยคุยอยู่ค่ะเออตอบอย่างนี้

ก็เอาไว้ถ้ามีข่าวดีเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีค่ะ

ไปไหนก็ไปด้วยกัน ลงรูปคู่กัน

อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้นะ

พร้อมแหละอืมมันก็คือเรื่องความพร้อมถ้าพร้อมก็ก็มันก็แต่งได้แต่ว่ามันตอนนี้มันยังไม่ถึง
เวลาไงมันก็เหมือนรู้สึกว่าเออเราก็ทำงานเขาก็ยังทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ เออถ้าถ้าพร้อมทั้งคู่มันถึงเวลาของทั้งคู่มันก็มันก็ถึงเวลาเอง
เรื่องพวกนี้มันจะไปกดดันมันไปวางแผนไม่ได้ไงอืมอะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่รู้เลยไม่รู้ไม่อยากแบบกดดันตัวเองไงเพราะว่าที่ผ่านมามันก็เหมือนว่าแบบคือจะเป็นคนคบคนคบใครคบนานอะไรเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบ
ถ้ามันไม่ใช่มันก็ถึงเวลาของมันเองถ้ามันใช่มันก็ใช่อะไรอย่างนี้

ก็สี่ปีแล้วนะอืม

อ้อนค่ะเดี๋ยวถึงเวลานะคะ เขาสัมภาษณ์อยู่ก็ นะคะ